เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะสิริกัญญาตันสกุล
นตรีได้นำไปปรับปรุงการบริหารราชการแผ่นดิน ท่านประธานที่เคารพคะ ดิฉันได้ฟังท่านนายกรัฐมนตรี

เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีพูดราวกับว่า

เศรษฐกิจภายในประเทศก็จะดีขึ้นมาเอง

โดยที่รัฐบาลแทบไม่ต้องทำอะไรเลย

ทุกวันนี้ที่ทำอยู่นั้นดีแล้ว
วิธีคิดแบบนี้มันมีปัญหามาก

ก็จะแจกแต่คนละครึ่ง จะกระตุ้นเศรษฐกิจก็แจกคนละครึ่ง
จะเยียวยาก็แจกคนละครึ่ง

ใช้เงินไปถึง สองแสนสองหมื่น

หรือแม้แต่จะใช้ในการช่วยเหลือค่าครองชีพ

คนที่สมควรจะได้รับกลับไม่ได้รับ และที่สำคัญคือประเทศนี้
ไม่สามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะยาวได้จากการแจกคนละครึ่ง
ข้อเสนอที่เรามีก็คือว่ารัฐบาลจำเป็นที่ต้องมีแผนฟื้นฟูประเทศจริงๆ
จางๆได้แล้ว ไม่ใช่แค่พาเศรษฐกิจกลับไปสู่จุดเดิม
แต่ต้องใช้โอกาสนี้ปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจใหม่
ให้ทุนเล็กทุนน้อยได้มีที่อยู่ที่ยืน
ได้เติบโต เกิดการจ้างงานที่มีคุณภาพ
และทำให้อุตสาหกรรมเป้าหมายต่างๆในโลกในโลกหลังโควิดนั้น
เกิดขึ้นจริงได้ ตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า
เป็นต้นมาเนี่ยรัฐบาลได้กู้เงินผ่านพรกรเงินกู้มาแล้ว
สอง สองครั้ง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
มาแล้วเกือบสองปีตั้งแต่มีเงินกู้ครั้งแรก
ตอนนี้งบประมาณต่างๆเหล่านั้นก็ได้อนุมัติไปจนเกือบเต็มวงเงินแล้ว
ของห้าแสนล้านเนี่ยจะยังเหลืออยู่ประมาณแสนกว่าล้าน
แล้วก็ยังไม่นับรวมงบกลางที่มีอยู่ในหน้าตักอีกสองปีรวมๆกันทั้งสำรองจ่ายฉุกเฉินจำเป็น
แล้วก็งบกลางโควิด สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท
แต่ท่านประธานทราบไหมคะว่าเงินเกือบสองล้านล้านบาท
มันมีงบประมาณสำหรับสิ่งที่เรียกว่าแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจจริงๆ
ไม่รวมงบที่ใช้กระตุ้นเศรษฐกิจแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเท่านั้นเอง
งบฟื้นฟูจำนวนเท่านี้ถ้าจะเป็นงบฟื้นฟูที่ต่ำที่สุดตั้งแต่เราเคยมีวิกฤตเศรษฐกิจมา
ทั้งทั้งที่วิกฤตครั้งนี้หนักหนาสากันกว่าทุกครั้ง
ย้อนสไลด์กลับไปค่ะ ถามว่ามันฟื้นฟูได้จริงหรือเปล่ามันฟื้นฟูไม่ได้เพราะว่าเศรษฐกิจภูมิภาคก็ยังไม่ฟื้นกลับคืนมา
ท่านอาจจะท่องตัวเลขส่งออกว่าส่งออกดีขึ้นส่งออกดีขึ้นแต่พอเราดูเศรษฐกิจภูมิภาคขอย้อนกลับไปค่ะ
พอเราดูเศรษฐกิจภูมิภาคสองตัวที่ดิฉันจะดูก็คือการอุปโภคบริโภค กับรายได้เกษตรกรทุกตัวนะคะที่เป็นแท่งสีส้มติดลบหรือไม่ก็ลดลงอย่างน่าใจหาย
มันก็คือว่าการที่แผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ผ่านมานั้นมันใช้ไม่ได้ผล รายได้คนลดลงยังไม่ฟื้นจากก่อนจากก่อนโควิด
ท่านประธานที่เคารพค่ะงบประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทที่เราจะใช้เป็นแผนฟื้นฟูนี้ถ้ารัฐบาลใช้อย่างมีประสิทธิภาพเราก็คงเห็นผลงานอะไรดีขึ้นมาบ้าง
แต่มันเต็มไปด้วยโครงการเบี้ยหัวแตกแบบที่ไม่มีวันเสร็จ ทุกวันนี้ถ้าเราอ่านมติคณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้
เราจะเจอแต่เรื่องพิจารณาว่าจะยกเลิกโครงการไหน จะลดวงเงินโครงการไหนหรือว่าจะเลื่อนโครงการไหนบ้าง
ในขณะที่ตอนครั้งแรกที่รัฐบาลมานำเสนอแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กับสภา
รัฐบาลวาดฝันให้กับเราไว้อย่างดิบดีว่าจะสร้างเกษตรอัจฉริยะเกษตรมูลค่าสูง
แต่สุดท้ายมันไม่มีโครงการพวกนี้อยู่ในแผนฟื้นฟู
พอไปพลิกดูแผนพลิกฟื้นเศรษฐกิจดูแล้วมันไม่น่าจะพลิกอะไรได้เกิดได้เลย
การท่องเที่ยวคุณภาพมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
ถ้าคุณมีแค่สามโครงการ มันจะท่องเที่ยวคุณภาพไปทั้งประเทศได้ยังไง
ถ้าคุณใช้เงินเพียงแค่แปดร้อยล้าน
ถ้าคุณมีโครงการสำหรับเรื่องนี้เพียงแค่สี่โครงการมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบล้านบาท
มีแต่เกษตรแปลงใหญ่จัดให้แปลงละสามล้านบาท

แล้วก็ดูเหมือนเศรษฐกิจไทยยุคหลังโควิดนี้มันจะไม่มีอนาคตลงไปเรื่อย
มันไม่ใช่แค่ย่ำอยู่กับที่แต่ว่ามันคือการเดินถอยหลัง
ประเทศอื่นเขาใช้ช่วงเวลานี้ในการอัดฉีดเงินลงทุนสร้างเศรษฐกิจหลังโควิดกันอย่างเต็มที่
ญี่ปุ่นอัดฉีดเงินอุดหนุนพันล้านหลายพันล้าน
เพื่อดึงไต้หวันให้มาเปิดโรงงานนาโนชิปในประเทศญี่ปุ่นเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนชิป
แต่หันกลับมาดูประเทศไทยค่ะ
เมื่อเช้าท่านนายกพูดเรื่องลดก๊าซเรือนกระจก
แต่ท่านทราบไหมคะว่าวันนี้เราเพิ่งจะต่ออายุโรงไฟฟ้าถ่านหินเพียงเพราะว่าก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันแพงเกินไป
รัฐบาลแทบไม่ได้ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอะไรเพื่อนำไปสู่เศรษฐกิจสีเขียว

แผนพลังงานอย่าง พี ดี พี ก็ยังไม่ได้ปรับสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าที่มาจากพลังงานหมุนเวียนให้มากเพียงพอเพื่อที่จะรับ Net Zero Carbon
เมื่อเช้าท่านนายกก็ยังโฆษณาอีกว่ามีคนมาขอ บี โอ ไอ เท่านั้นเท่านี้
ดิฉันไปดูมาแล้วหกแสนล้านที่ท่านพูด
ลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่เจ็ดอุตสาหกรรมเพียงแค่ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
มีเป้าหมายเดิมอยู่แค่สองแสนล้าน
แล้วแบบนี้ เศรษฐกิจมันจะไปข้างหน้าเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตจริงๆเหรอคะ
และที่สำคัญอันนี้มันคือคำขอ มันยังไม่ใช่การลงทุนจริง
เราไม่มีทางรู้เลยว่าสุดท้ายแล้วนักลงทุนจะมาลงทุนจริงเมื่อไหร่
ก็อย่ามาโฆษณาให้เสียเวลาดีกว่าค่ะ
ท่านประธานคะ ทั้งๆที่อุตสาหกรรมรถยนต์แบบเก่าเนี่ยมันกำลังจะล่มสลายไปตามยุคสมัย
แล้วทุกวันนี้เราก็ยังไม่ได้เป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอะไรจริงจังกับเขาเลย
แต่ที่ผ่านมาหลายคนอาจจะเคยจำได้นะคะว่ามันเคยมีการประโคมข่าว จากรัฐบาลเรื่องของโครงการรถเก่าแลกรถใหม่
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่สุดท้ายก็ถูกปัดตกในครม.
รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจบอกท่านรัฐมนตรีสุริยะบอกว่าเอากลับไปก่อนเอากลับไปทำมาใหม่
อย่าเข้าใจผิดนะที่ฉันไม่ได้กำลังแนะนำว่าเราควรจะมีแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าเป็นของตัวเองในประเทศไทย
แต่ดิฉันอยากที่จะแสดงให้เห็นว่าประเทศอื่นเขาไปไกลกันถึงไหนแล้ว
ท่านประธานคะ นอกจากอนาคตที่มันมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
เฉพาะหน้าเนี่ยเศรษฐกิจประเทศนี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะฟื้นได้ยังไง
มันจะฟื้นได้ยังไงถ้าค่าครองชีพมันยังแพงอยู่อย่างทุกวันนี้
ปัญหาค่าครองชีพในขณะนี้มันหนักหนาสาหัสมากโดยเฉพาะกับกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย
เพราะว่าสองสินค้าที่มันขึ้นราคาหนักเนี่ยมันคืออาหารแล้วก็น้ำมัน
ซึ่งสำหรับคนที่มีรายได้น้อยแล้วเนี่ย
นี่มันครึ่งหนึ่งของเงินในกระเป๋าของเขาที่จะต้องใช้จับจ่าย
แล้วถ้ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็เท่ากับว่าเขาจะมีเงินเหลือไปทำอย่างอื่นน้อยลงน้อยลง
ก็ยิ่งกดกำลังซื้อของพี่น้องประชาชนเข้าไปใหญ่
ค่าแรงที่ได้จริงนี่ก็ติดลบมาสองปีแล้วนะคะ
ไม่ต้องพูดถึงค่าแรงขั้นต่ำที่มันไม่ได้เพิ่ม
แน่นอนค่ะปัญหามันมาจากเรื่องของน้ำมันแพงใช่ไหมคะทุกคนทราบกัน
แล้วก็พูดกันมาหลายรอบแล้วในวันนี้
ก็ต้องย้ำกันแต่ว่ายังไงก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า
ถ้าค่าครองชีพยังไม่ลงเศรษฐกิจก็จะยังฟื้นไม่ได้
สองวันที่ผ่านมาอีกเช่นเดียวกันครม.เพิ่งมีมตินะคะว่ายอมแล้ว
ยอมลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันลงสามบาท
เพื่อแก้ไขปัญหากองทุนน้ำมันที่ถังแตกอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทตอนนี้
ถ้าเรายังจำกันได้ รัฐบาลเนี่ยอนุมัติให้กองทุนน้ำมันเนี่ยไปกู้เงิน
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วหลายเดือนก่อน แต่ก็กู้ไม่ได้
กู้เท่าไหร่ก็กู้ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าติดว่ากองทุนน้ำมันเนี่ย
ยังไม่ได้มีการรองรับบัญชีเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนสถานะเป็นองค์กรมหาชน
สุดท้ายแล้วรัฐบาลหลังชนฝาค่ะ เลยต้องลดภาษีสรรพสามิต
ซึ่งก็อาจจะเป็นทางเลือกที่หลายๆคนพูดกันในที่นี้ที่เสนอกันมา
แต่ว่าตัวดิฉันเองเนี่ยไม่เคยเสนอให้ลดภาษีสรรพสามิตเลย
เพราะรู้อยู่เต็มอกว่ามันลดไม่ได้ ลดไม่ได้เพราะอะไรค่ะขอสไลด์ขึ้นค่ะ
ลดไม่ได้เพราะว่างบปีหกห้าเนี่ยมันถูกตั้งไว้แบบตึงเปรี้ย
บาทที่ภาษีเก็บลดลงมันคือหนึ่งบาทที่งบประมาณจะต้องลดลงไปด้วย
ดังนั้นสามบาทที่ลดลงจากภาษีสรรพสามิตเป็นเวลาสามเดือน
ที่ทำให้รัฐสูญเสียรายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเนี่ย
สุดท้ายแล้วมันจะต้องไปตัดลดงบประมาณตรงไหน
ท่านอาจจะบอกว่า ราคาน้ำมันสูงขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มก็จัดเก็บได้สูงขึ้นเช่นเดียวกัน
แต่ว่ามันจะเพียงพอที่จะมาอุดรูรั่วนี้หรือไม่
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังต้องมีคำตอบ
เพราะเราก็อยากรู้เหลือเกินว่าถ้าจำเป็นที่จะต้องลดงบ
ท่านจะไปเริ่มตัดงบที่ตรงไหนก่อน
โครงการไหนจะต้องโดนตัดโครงการไหนจะต้องโดนเลื่อน
เงินเดือนข้าราชการจะต้องโดนตัดหรือไม่
หรือว่าสุดท้ายให้ไปรอลุ้นเอาหน้างานใครยื่นโครงการมาก่อนคนนั้นได้ก่อน
ที่ปัญหาคาราคาซังทุกคนพูดถึงเรื่องของกองทุนน้ำมัน

มันเป็นเพราะว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยไม่เคยทำหน้าที่ของตัวเอง
ที่ต้องรักษาเสถียรภาพของราคาน้ำมัน
นั่นก็คือต้องเก็บในยามที่ราคาน้ำมันถูก
แล้วค่อยชดเชยในเวลาที่ราคาน้ำมันแพง
ไม่ใช่เก็บจากน้ำมันตัวหนึ่งไปอุดหนุน
หรือว่าชดเชยให้กับน้ำมันอีกตัวหนึ่งให้มีราคาถูกตลอดเวลา
ยกตัวอย่างเช่นในกรณีของน้ำมันดีเซลตอนปีหก
เคยลงไปต่ำสุดถึงลิตรละสิบสี่บาท
ลิตรละสองบาทห้าสิบแทนที่จะเริ่มเก็บเงินเข้ากองทุนเพิ่ม
ในวันที่ราคาดีเซลสิบสี่บาท
ถ้าวันนั้นเราเริ่มเก็บ
แล้วพยายามรักษาเสถียรภาพของราคาน้ำมันให้อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาท
ทุกวันนี้เราจะมีเงินของกองทุนน้ำมัน
เพื่อมาชดเชยราคาน้ำมันที่สูงขึ้น
ได้ไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ

ตามพรบกองทุนน้ำมันเนี่ย
ปีหกห้าจะต้องเป็นปีที่มีการยกเลิกการอุดหนุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่มาจากชีวภาพ
พูดง่ายก็คือว่ายกเลิกการอุดหนุนแก๊สโซฮอล์
ยกเลิกการอุดหนุนไบโอดีเซล

แต่ว่ามันอยู่ในพรบกองทุนน้ำมันอยู่แล้ว
เราก็คงจะต้องมาคุยกันแล้วแหละว่าสุดท้ายแล้วเราจะยังไงกันต่อ
เราจะยังอุดหนุนแก๊สโซฮอลอุดหนุนไบโอดีเซลแบบนี้กันต่อไปหรือไม่
เพราะถ้ารัฐบาล จะอุดหนุนต่อด้วยข้ออ้างว่าจะช่วยเหลือเกษตรกร
ก็ต้องมั่นใจว่าเกษตรกรได้ประโยชน์จริงๆ
อย่างเอทานอลเนี่ยชาวไร่อ้อยไม่ได้อะไรเลยสักบาทเดียว
ส่วนไบโอดีเซลเนี่ยชาวสวนปาล์มก็บ่นอยู่ ว่าได้รับประโยชน์เนี่ยไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ทุกวันนี้ บี ร้อย ที่นำมาผสมดีเซลเนี่ยลิตรละห้าสิบบาทกว่าเข้าไปแล้ว
แต่น้ำมันแต่ราคาปาล์มน้ำมันเนี่ยกลับตกเอา
ตกเอา ท่านประธานที่เคารพค่ะ
รัฐบาลที่ผ่านมาแทบไม่มีมาตรการช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติม
แต่ในขณะที่สินเชื่อของธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยโตเอาโตเอา
ความช่วยเหลือไม่มีมีแต่หนี้ที่หยิบยื่นให้แล้วก็ยังจะให้ภาระเพิ่มอีก
ปีหกห้าจะเป็นปีแรกที่เราเก็บภาษีที่ดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
หลังจากที่ลดมาเป็นเวลาสองปี
ทุกคนก็ร้องหาว่าขอลดอีกได้ไหม
ปีนี้กำลังจะกำลังจะโตได้กำลังจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาขอลดภาษีที่ดินไปอีกปีนึงได้ไหม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าไม่ได้มันเป็นภาระทางการคลัง

ล้านรัฐบาลสูญเสียรายได้เป็นจำนวนมาก

รายได้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ใช่รายได้ของรัฐบาล
หนี้อยู่หกหมื่นล้านเพิ่งใช้หนี้คืนไปแค่หมื่นล้านบาทเท่านั้นเอง
จริงแล้วรัฐบาลสามารถลดภาษีที่ดินได้อีก
เพียงแค่ต้องจัดสรรงบประมาณให้เพียงพอเท่านั้นเอง
ท่านประธานคะเศรษฐกิจจะฟื้นได้ยังไง
ถ้าเกษตรกรยังมีรายได้ที่ตกต่ำ
เกษตรกรยังต้องคอยลุ้นอยู่ว่าประกันรายได้ในปีต่อๆไปเนี่ย
จะได้เงินหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
เงินที่เอามาใช้ประกันรายได้ไม่ได้มาจากงบประมาณแผ่นดินนะคะ
มาจากธกส แล้วการกู้จากธกสโดยรัฐบาลเนี่ย
มันมีกรอบวงเงินอยู่ จากเดิมเคยตั้งไว้ สามสิบ
ตอนนี้ได้ขยายออกมาเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ก็มีทีท่าว่าจะไม่พอ
เพราะว่าอะไร เพราะว่า ประกันรายได้นี่มันต้องใช้เงินเพิ่มขึ้น
เพราะว่าต้นทุนเกษตรกรเนี่ย มันเพิ่มสูงขึ้นมามาก
และยังไม่เคยมีการทบทวนต้นทุนสินค้าเกษตรเลย
ดังนั้นปีหน้าเนี่ยมันต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นแน่นอน
แต่ว่ากรอบที่เราจะมีมันมีอยู่น้อยลงเหลือเกิน
เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าเวลากู้จากธกส.
เวลาที่รัฐบาลขอเงินทกศมาใช้ขอทีละแสนล้าน
แต่เวลาใช้คืนหนี้ใช้แค่หลักพันล้าน
เดี๋ยวท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็อาจจะมาบอกว่า
ที่มีติดหนี้ธกสอยู่นานๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่ารัฐบาลก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะมันเป็นเพราะมาจากรัฐบาลก่อนหน้านี้

ไม่ใช่แค่รัฐบาลของ คุณยิ่งลักษณ์เท่านั้น
แสนกว่าล้านแต่หนี้ที่เหลือเนี่ยคือหนี้ของรัฐบาลคสช.แล้วก็รัฐบาลประยุทธ์ในปัจจุบันอาจจะบวกกับหนี้ของคุณอภิสิทธิ์อีกเล็กน้อย
แล้วก็ไม่ยอมที่จะใช้เงินจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ไม่รู้ทำไมทำมาสามปีแล้วจะคำนวณรายได้จะคำนวณ
ค่าใช้จ่ายไม่ได้เลยจริงจริงเหรอ พอไปใช้เงินจากธกสแล้วก็มี
ความไม่แน่นอนสูงแบบนี้ก็เลยเป็นปัญหาว่าการประกันรายได้
ที่จะช่วยทำให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นคงในชีวิต
มากขึ้นกลับกลายเป็นความไม่มั่นคงในชีวิต และนี่ค่ะคือ
ปมปัญหาที่มันเกี่ยวกับงบประมาณเกี่ยวกับภาษีที่มันจะ
กระทบกับชีวิตของพี่น้องประชาชนจากการบริหารเศรษฐกิจ
แบบเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ คอยแต่จะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
หมุนเงินงบประมาณกันแบบปีชนปี ไม่เคยแก้ปัญหาที่ต้น
เหตุสักที บริหารแบบขายผ้าหน้ารอดไปวันๆ ที่ฉัน
พูดมาว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรปล่อยให้เศรษฐกิจเป็นไปตาม ให้เป็นไปตามยถากรรม
ให้ประชาชนต้องเผชิญชะตากรรม โดยตัวเอง
หลายคนได้ฟังก็อาจจะคิดว่าอ๋อเป็นเพราะว่ารัฐบาลเนี่ย
เดินตามรอยระบบเศรษฐกิจเสรีนิยม
คือรัฐไม่ต้องมีบทบาทอะไรทำให้น้อยที่สุด
ใครอ่อนแอก็แพ้ไป
แต่ตัดภาพมาเวลาที่รัฐบาลเข้าไปโอบอุ้มเจ้าสัวกลุ่มทุน
หรือว่าประชาชนในประเทศซะเหลือเกิน
พอเจ้าสัวเอ่ยปากคำเดียวว่ามีปัญหาเรื่องโควิด
รัฐบาลก็พร้อมที่จะเข้าไปโอบอุ้มทันที
อย่างในกรณีแรกของโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินค่ะ

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา
เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท
แต่ก็กลับไม่มีการจ่ายค่าสิทธิ์ตามที่ตกลงกันค่ะ
เพราะฝั่งเอกชนขอผ่อนผัน
อ้างเหตุว่าผู้โดยสารลดลงจากโควิด
มาตรการของรัฐจากโควิดทำให้เขามีผู้โดยสารไม่มากพอ
ส่วนรัฐบาลคุณประยุทธ์ก็ใจดีค่ะ

แล้วก็เลื่อนการจ่ายเงินออกมาสามเดือนให้เวลาไปเจรจา
จนถึงทุกวันนี้ครบกำหนดแล้วค่ะสามเดือน

ในระหว่างนี้มีการจ่ายเงินค่ามัดจำเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าสิทธิ์เท่านั้น
เงินที่การรถไฟควรจะได้ ก็ต้องรอต่อไปเรื่อยๆ
มีข่าวมาว่าจะขอผ่อนจ่ายเป็นระยะเวลาหกปี
ปีโควิดมันจะยาวนานถึงหกปีกันเลยเหรอคะ
แล้วยังเป็นการผ่อนจ่ายแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ในห้าปีแรก
แล้วค่อยไปปูดเอาในปีสุดท้ายพร้อมดอกเบี้ย
พูดง่ายก็คือไม่คิดจะควักตังค์ตัวเอง
จะเอารายได้เนี่ยมาจ่ายเป็นค่าสิทธิ์
ซึ่งมันผิดหลักการโดยสิ้นเชิง
ค่าสิทธิ์ในการบริหารมันเป็นเงินก้อนที่จะต้องวางล่วงหน้า
แล้วค่อยไปเก็บเกี่ยวรายได้ในภายหลัง
ไม่ใช่ว่าเอาค่าสิทธิ์มาแยกผ่อนจ่ายแบบนี้
แล้วเอารายได้มาจ่ายเป็นค่าเช่า
ผิดหลักการจากตอนที่เปิดประมูลมาโดยสิ้นเชิง
ล่าสุดยังปรากฏเป็นข่าวจากหลายสำนักข่าวค่ะ
คอรมอก็อาจจะขยายระยะเวลาของสัญญาสัมปทานให้ยาวนานกว่า กว่า ห้าสิบ ปีอีก
แถมยังจะจ่ายเงินร่วมทุนให้เร็วขึ้น
จากตอนแรกที่จะจ่ายในปีที่หกก็จะเลื่อนขึ้นมาจ่ายให้เร็วขึ้นอีกเป็นปีที่สาม
แล้วก็อาจจะมีสิทธิประโยชน์อื่นๆตามมาอีก
เดี๋ยวท่านพลเอกประยุทธ์ก็อาจจะลุกขึ้นมาโต้ว่าการอนุมัติให้เอกชนผ่อนจ่ายในครั้งนี้เนี่ย

รัฐบาลก็ต้องร่วมรับความเสี่ยงด้วย
คำแก้ตัวแบบนี้มันฟังไม่ขึ้นค่ะ
เพราะว่า ในเวลาที่พวกคุณปล่อยให้ผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยต้องล้มหายตายจาก

ต้องโดนแบงค์ยึดเนี่ยมันไม่มีใครมาดูแลไง มันขอผ่อนหนี้แบบนี้ขอยืดหนี้ได้ยาวขนาดนี้มันไม่มีไง เรื่องใหญ่
กว่านั้น การแก้สัญญาร่วมทุนครั้งนี้เนี่ยมันเป็นผู้สัญญาคู่สัญญาที่มาจากการชนะการประมูลนะคะ
ก็จะให้ปล่อยให้มีการแก้สัญญาหลังจากการประมูลแบบอำเภอใจแบบนี้เนี่ย

เพราะว่าจะประมูลกันมาแบบไหนร่างสัญญาไปยังไง
พอมีความเสี่ยงขึ้นมาเอกชนขอร้องให้โอบอุ้มก็อุ้มตลอด
การบริหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมเสมอที่จะแก้ไขสัญญาเพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ พร้อมเสมอที่จะเอาผลประโยชน์ของชาติไปประเคนให้นายทุน

เป็นการแก้ไขสัญญาสัมปทานอีกเช่นเดียวกัน
ปีหกสี่ค่ะจะเป็นปีแรกที่บริษัทท่าอากาศยานไทยขาดทุน
แล้วก็จะเป็นปีแรกด้วยที่จะไม่ได้สมทบเงินเข้าเป็นรายได้ของรัฐ
หลังจากที่สมทบมาต่อเนื่องยาวนานประมาณปีละ หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ปีนี้ขาดทุนสุทธิสูงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท
ขาดทุนหนักถึงขั้นต้องขออนุมัติกู้เงินเพิ่มสภาพคล่องต่อคอรมอ.
เป็นไปตามที่กำหนดไว้ในพรบวินัยการเงินการคลัง
ต้องกู้เงินถึง สองหมื่นเจ็ดร้อย ล้านบาท ขีดเส้นใต้พรบวินัยการเงินการคลังหนึ่งครั้ง
แน่นอนว่าสาเหตุที่ขาดทุนก็มาจากผู้โดยสารที่ลดลง

แต่รายได้หลักอีกส่วนหนึ่งที่คิดเป็นถึง
สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือรายได้ที่ไม่ได้มาจากการบิน
ให้คนเช่าเพื่อทำการพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้า
ร้านดิวตี้ฟรี แต่พอโควิดระบาดปุ๊บ บอร์ดทอทก็มีมติเร็วมาก
ก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดอย่างกว้างขวางในประเทศไทยด้วยซ้ำ
คือตั้งแต่วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ซึ่งได้รับผลประโยชน์ เต็มที่รายใหญ่ที่สุดที่จะต้องได้รับผลประโยชน์จากการนี้
ต้องจ่ายค่าสัมประธานไปอีกสองปีณวันนั้นท่านทราบแล้วเหรอ
ว่าโควิดมันจะจบภายในสองปี
แต่ว่าก็แจกกันอย่างยาวนาน
เรียกได้ว่าทั้งรวดเร็วฉับไวแล้วก็ยาวนานมากทีเดียว
เยียวยาประชาชนมีนานแบบนั้นไหมคะ

ยังไม่พอต่อมา ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกสาม
ก็ยังมีมติให้แก้ไขสัญญาเรื่องของการเก็บรายได้ขั้นต่ำ
จากเดิมที่จ่ายต้องจ่ายรายได้ขั้นต่ำให้กับทอทราวๆปีละ สองหมื่น ล้านบาท
ก็ให้เปลี่ยนมาเป็นการเก็บรายได้ขั้นต่ำตามรายหัวผู้โดยสาร
ก็คือตอนแรก เก็บรายได้ขั้นต่ำ
แบบว่าถ้าถึงไม่มีไม่มีการซื้อขายไม่มียอดขายก็ต้องจ่าย
แต่ตอนนี้บอกว่าให้เก็บตามจำนวนผู้โดยสาร
ถ้าผู้โดยสารมาเยอะให้จ่ายเยอะถ้าผู้โดยสารมาน้อยให้จ่ายน้อย
ระบบใหม่นี้ก็จะถูกใช้ในเดือนเมษายน สองพันห้า
แต่ยังไม่หนำใจค่ะเดือนพฤศจิกายนนี่เอง
พฤศจิกายนหกสี่ก็ยังออกมาตรการออกมาเพิ่มเติมอีก
ทั้งที่ รัฐบาลกำลังจะเปิดประเทศอยู่รองมารอก
ก็ยังต่ออายุมาตรการยกเว้นรายได้ขั้นต่ำเนี่ยไปอีกหนึ่งปี
โดยให้เก็บอัตราใหม่ในในในเดือนเมษายน สองพันห้า
แล้วก็ต่ออายุสัมประธานดิวตี้ฟรีให้อีกหนึ่งปี
เรียกว่าลดแลกแจกแถมกันเลยทีเดียว

มีการประเมินว่าทอทจะต้องสูญเสียรายได้เป็นแสนล้าน
และแน่นอนว่ารัฐก็ต้องสูญเสียรายได้ด้วย
เพราะทอทนั้นเป็นรัฐวิสาหกิจที่ส่งเงินรายได้เข้ารัฐอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็ทำให้ประชาชนเกิดข้อสงสัยค่ะว่าถ้ารัฐสูญเสียรายได้ขนาดนี้

ถูกต้องโปร่งใสหรือไม่
ก็มีคนที่ออกมาสอบถามเรื่องนี้ทางทอทก็ได้ออกมาชี้แจง
โดยอ้างความเป็นบริษัทมหาชนว่าไม่ต้องเข้า
ข่ายต้องปฏิบัติตามพรบวินัยการเงินการคลัง
ที่ตลกก็คือหน่วยงานในกระทรวงการคลังเอง
ที่ได้รับหนังสือให้ชี้แจง
ก็ออกหนังสือออกมาขัดแย้งกันเองด้วย
ตอนแรกสำนักงานนโยบายรัฐวิสาหกิจ
ก็บอกว่าต้องทำตามพรบวินัยการคลัง

ก็ส่งความเห็นเพราะว่ารัฐมนตรีแทงเรื่องขึ้นไป
บอกว่าไม่ต้องทำเพราะว่าไม่เข้าข่าย
เพราะว่าเป็นบริษัทมหาชน
ฉันอยากทราบจริงว่าอ้างกฎหมายมาตราใด
ในพรบบริษัทมหาชน

รัฐบาลเนี่ยไม่เคยมาอีหนังขังขอบ

หน่วยงานรัฐนี่ก็พร้อมที่จะยืดหดสัญญาให้ได้เต็มที่

อาจจะไม่ได้ถูกต้องสมบูรณ์เสียด้วยซ้ำ
ซึ่งก็ขอให้นายกรัฐมนตรี

ช่วยตอบคำถามเพื่อบันทึกไว้ในสภานี้

ทอทและสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง

ไม่ต้องปฏิบัติตามพรบวินัยการเงินคลัง

เพียงเพราะว่าทอทมีสถานะเป็นบริษัทมหาชน

คือเรื่องของการ ปิดซุปเปอร์ดิวโทรคมนาคม

ก็น่าจะกระทบกับค่าครองชีพของประชาชนโดยตรง

บอร์ดกสทชชุดปัจจุบันนี้
ที่อยู่มานานถึงกว่าแปดปีแล้วเนี่ย
ได้แก้ประกาศเพื่อริบอำนาจตัวเอง
ในการให้อนุญาตควบรวม

บอร์ดชุดนี้แก้ประกาศเรื่องของการควบรวมกิจการ

บอกว่าต่อไปนี้ไม่ต้องมาขออนุญาตแล้ว
ให้ควบรวมแล้วมารายงานให้กสทช.ทราบ
แล้วถ้าเกิดผลกระทบกับสภาวะการแข่งขัน
กสทชค่อยมาออกมาตรการหลังการควบรวม

ที่ดูแลเรื่องนี้แล้วก็ในวงวิชาการอื่น
ไม่มีทีท่าว่าบอร์ดกสทชชุดนี้

ก็จะปล่อยให้การควบรวมนั้นเกิดขึ้นได้
แต่ที่ที่ฉันเองไม่เข้าใจก็คือว่า
ตอนนี้ กระบวนการสัญหากสทชชุดใหม่

นี่ผ่านมาแล้วเกือบเกือบสองเดือน
ข่าวมาว่าชื่อเนี่ยไปค้างอยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรี
ยังไม่ยอมทูลกล้าวให้ลงพระประมาพิไทยจริงหรือไม่
ดิฉันก็ต้องตั้งคำถามว่าถ้าเป็นจริงเนี่ยท่านนายกรออะไร

ให้บอร์ดชุดนี้ชุดที่แก้ประกาศลดอำนาจตัวเอง
ดูแลดีลนี้ให้จบสิ้นก่อนใช่หรือไม่
แล้วก็จะไม่ยอมแก้ประกาศฉบับนี้ให้เป็นระบบขออนุญาตใช่หรือไม่
ท่านประธานที่เคารพครับ มีหลากหลายคำถามที่ค้างข้องใจ
ที่ที่ฉันอยากจะถามไปยังไปยังท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
แต่มันไม่มีอะไรที่คับข้องใจไปกว่า
ประชาชนจะยังต้องทนกับสภาพนี้ไปอีกนานแค่ไหน
เมื่อไหร่ท่านจะยอมรับว่าท่านไม่เหลือความชอบธรรม
ไม่เหลือความนิยม ใดๆที่จะปกครองประเทศนี้ต่อไปได้แล้ว
เมื่อไหร่ท่านจะยอมลงจากอำนาจเพื่อเปิดทางให้ประชาชน
ได้เลือกผู้นำที่พวกเขาต้องการและมีความชอบธรรมเต็มเข้ามาบริหารแผ่นดินนี้
คำถามนี้น่าจะเป็นคำถามที่ฉันถามแทนใจประชาชนไทยทั้งประเทศค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับต่อไป